ไม่ใช่ผู้บัญชาการตำรวจมันมีหลายคน
ทั้งผู้จัดการ คสชเขาเป็นนั่น ค ปกบ

ท่านเป็นผู้รวบรวม ท่านเป็นผู้ที่นั่น
แต่ว่าในส่วนที่ใครรับผิดชอบอะไรเขาก็ทำไป นะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการอากาศผู้บัญชาการทหารเรือ

ตอนนี้กวาดล้างได้เยอะหรือยังคะ
ก็ทำไปเรื่อยๆนะมันจะไปต้องเยอะไม่เยอะเยอะไม่เยอะ

เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดอะมั่นใจ

อย่าอย่าซักมากโห
อะไรวะ คนเดียวนะ
เป็นคนเดียวสักคนตั้งสองแสนกว่าคน
ก็ทำนะไม่ต้องห่วงหรอกทำอยู่แล้วล่ะ

คนที่ไม่อยากให้ทำผิดต่อไป

คุณอยู่เป็นด้วยป่ะเดี๋ยวผมทำของคุณเอา
ผู้มีอิทธิพล จะไปถาม

หมายความว่าถ้าดูแล้วเขาไม่มีในเรื่องกฎหมายหรือว่าผ่านไปแล้ว
ดิวกับเขาดูแล้ว แล้วก็นั่นก็ทำว่าต่อไปอย่ามายุ่ง
กฎหมายเอาผิดได้แต่ในทางพฤตินัย อ่าใช่ใช่ใช่ แต่ในส่วนของท่านผู้บัญชาการทหารบกเคยบอกว่าถ้าเป็นในส่วนของกำลังพลที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวท่านจะจัดการเด็ดขาดเลยจะไม่มีการออมชอมอะไรแบบนี้ ก็ก็ใช่ก็ผิดก็ก็
ต้องตามตามระเบียบวินัย เห็นท่านว่าจะต้องเซ็น

โอ้ แม่ ไม่ไม่

ก็ผิดจะมาเซ็นอะไรล่ะก็ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
ผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายทางวินัยที่เป็นอยู่นะ
ก็ผิดก็ว่าไป นะครับ
แต่คนที่เขาเลิกแล้วอะไรพวกนี้ก็อย่างเงี้ย นะ โอ้ แม่

มีเข้าข่ายในลักษณะไหนของสิบหกข้อครับท่านครับ ใครนะฮะ
ก็ส่วนใหญ่จะมีทุกทุก ทุกฐานความผิดนะครับ
ก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมายเหมือนกันนะครับ นะครับ
ถ้าปรากฏนะครับ มันมีอยู่สองส่วนคือทั้งวินัยทั้งอาญา

นะครับหรือเป็นของเก่าบางบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแต่ข้อมูลตรงนั้นออกมาได้ยังไงเขาไม่รู้เลย ครับ

ท่านคะสรุปในคนกี่คนนะคะเพื่อความชัดเจน

กี่คนคะที่ท่านบอกไม่ใช่สี่
ยังเป็นความลับอยู่นะครับครับ

ก็ว่าไปนะครับเขาอาจจะเลิกแล้วก็ได้
นะครับปัจจุบันอดีตมันไม่เหมือนกันนี่นะครับครับ ในส่วนของ